ไปที่จังหวัดชนบุรีนะคะเจ้าของร้านสองผัวเมีย
โอ้โหเจ็บช้ำมากโดนขโมยมะพร้าว
ไม่ได้ขโมยน้อยนะยี่สิบลูกได้ค่ะ
แล้วค่ะกล้องวงจรปิด
ก็จับภาพได้แล้วก็หนีหายไปหน้าตาเฉยเลยค่ะ
ดูภาพกล้องวงจรปิดนะคะคุณผู้ชมมีรถกระบะสีขาวคันนี้เนี่ย
จอดลงมาแล้วก็ขับมาบริเวณหน้าร้านขายของชำแห่งหนึ่ง
พยายามกลับมากับรถถอยไปถอยมาปั๊บแล้วมาจอดอยู่ตรงหน้าร้าน
ก่อนที่ผู้หญิงคนนี้จะลงมาแล้วก็เดินไปที่กองมะพร้าว
แล้วก็ขนมะพร้าวขึ้นรถ ขนไปถึงยี่สิบเอ็ดลูก
แล้วบางช่วงนะบางช่วงในกล้องวงจรปิดเนี่ยจะเห็นว่า
มีผู้ชายอีกคนที่เป็นคนขับรถยืนอยู่ด้วยนี่นี่เห็นไหม
มากันสองคนเลยพอขนไปหมดป๊าบยี่สิบเอ็ดลูกก็ขึ้นรถ
ขับรถหลบหนีไปอย่างรวดเร็วหายวาบไปเลย
ไม่เกรงใจสารพระภูมิเลย ไม่เกรงใจอะไรทั้งนั้นค่ะคุณ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านขายของชำเลขที่ สี่หกหนึ่งทับเจ็ด
หมู่ที่แปดตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
เจ้าของร้านคือคุณลุงสมยศเทพอาสาอายุห้าสิบหกปีคนนี้
คุณลุงนี่ยืนอยู่หน้าร้านแล้วก็ชี้จุดเกิดเหตุด้วย
คุณลุงเอามะพร้าวไว้บริเวณหน้าร้านตรงนี้
ใกล้กับกองถ่านไม้หุงต้มเนี่ยค่ะ แล้วลุงสมยศเล่าให้ฟัง
บอกว่ามะพร้าวพวกเนี้ยลุงอะซื้อนะ ลอง
ซื้อมาจากชาวบ้านในพื้นที่ตั้งใจจะเอามาขาย
มาเอากำไรนั่นแหละก็คือจะทำมาค้าขายอะ ครับ
แล้วก็กลับมาถูกโจรสองผัวเมียขโมยไปหน้าตาเฉยเลยอืม
ลุงแกบอกโหแค้นใจเจ็บใจมากนะขนาดมะพร้าวอะ
ยังขโมยกันได้เลยลุงเขาลงทุนนะคะมาซื้อนะคะ
แล้วก็หวังว่าจะมาขายต่อนะแทนที่จะได้กำไรสุดท้ายไม่ได้อะไรเลย
เงินที่ลงทุนไปก็หายวับไปกับตาไปฟังเสียงคุณลุงสมยศกันหน่อยค่ะ
อย่าทำนิสัยอย่างนี้ไม่ดี ของมันแค่นี้เอง
เราทำมาหากินด้วยกันทั้งหมดแล้วก็เอ่อ
อย่าอย่าทำแบบนี้มันมันไม่ใช่มันอายเขา
นะมันอายเขาไม่ดีอย่าทำ เห็นไหมอายเขานะ จริง
อายนะคะเพราะกล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพได้นะคะ
เห็นชัดเลยนะคะรูปภัณฑ์สันฐานหน้าตารูปร่างนะคะ
แล้วเบื้องต้นลุงสมยศเนี่ยนำภาพกล้องวงจรปิดกับหลักฐานอื่น
ไปแจ้งความค่ะแจ้งความไว้ที่สพนขามศรีราชา
เพื่อจะให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการติดตามตัวคนร้าย
มาดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะแล้วถ้าเกิดจับได้
บอกสั้นอาย ขโมยได้แม้กระทั่งมะพร้าวของคุณลุงอะ จริง